คุณผู้ชมคะชาวบ้านในอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี
ตอนนี้เขาตกใจมากเพราะว่าเมื่อช่วงค่ำ
อยู่ดีเขาได้ยินเสียงดัง คล้ายเสียงระเบิด ค่ะ
พอออกไปดูเป็นบ่อเป็นแบบเหมือนหลุมยุบลงไปเป็นเมตร
ความกว้างอะนะแล้วก็ผ่านไปสักพักมันกว้างขึ้นอีก
กว้างขึ้นไปอีกด้วย ใช่ค่ะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่สิบบ้านเขาสิงโตตำบลบ่อพลอย

เขาก็เนี่ยค่ะต้องพากันไปดูหลุมนี้คุณผู้ชม
ใหญ่มากนะคะ ใหญ่และลึก
ไร่ยาสูบของนางสมยาจานแก้วค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าหกโมงเย็นเมื่อวันจันทร์
ได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิด
มันคล้ายกับระเบิดจากการซ้อมรบของทหารอะไรแบบนี้นะคะ

ก็ดังไปจากบริเวณไร่ยาสูบประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งได้ยินเสียงดังอยู่แบบนี้
ชาวบ้านก็บอกว่าไม่ได้สนใจอะไรนึกว่าเป็นเสียงซ้อมรบของทหาร
พอตื่นเช้ามาก็ตกใจเพราะมันเป็นหลุมขนาดอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่ากว้างประมาณหนึ่งเมตรในวันแรกอะนะแล้วก็พอสังเกตดูหลุมที่เกิดขึ้น
มันเป็นหลุมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือเปล่า
เพราะว่าก้นหลุมมีน้ำผุดขึ้นมาด้วยเนี่ยมีน้ำ
หลุมมีรอยดินแยกแล้วก็เป็นลักษณะของการพังถล่มของดิน
แต่พอเมื่อวานนี้เนี่ยห้าโมงเย็นหลุมมันเหมือนใหญ่ขึ้นอะ
มีเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบ สิบสอง เมตร ลึกเกือบ สิบ เมตรแล้ว โอ้โห
คือจากวันแรกจนผ่านไปเนี่ยมันทำไมมันใหญ่ขึ้น

ทหารก็เข้าไปตรวจสอบค่ะแล้วก็บอกชาวบ้านว่าอย่าเข้าใกล้นะ
อยู่ห่างก่อนเพราะกลัวว่าจะอันตรายมันอาจจะซุดเพิ่ม
นึกออกไหมคะบริเวณที่เราไปยืนใกล้มันเป็นไปได้ที่จะสุดเพิ่ม
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบ
เจ้าของที่ดินบอกว่าถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าน้ำในหลุมไม่มีอันตราย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีก็จะนำน้ำไปรดพืชผลทางการเกษตร
เนื่องจากว่าบริเวณนั้นมีการพยายามขุดหาน้ำบาดานมาแล้วหลายครั้ง
แต่ไม่เคยเจอเลยแล้วก็พอมามีหลุมยุบขนาดใหญ่แบบเนี้ย

เขาก็ตกใจว่าเออขุดหาอยู่ตั้งนานอยากจะใช้น้ำบาดาน
เห็นจะมีน้ำเลยอยู่ดีเนี่ยมีดินยุบเป็นหลุมอย่างนี้
แล้วก็มีน้ำอยู่ที่ก้นบ่อด้วยเขาก็บอกว่าถ้ามันไม่มีอันตรายอะไร
ถือเป็นเรื่องดีของเจ้าของที่นะคะ
นายปริญญาพุทธาภิบาล นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญเรื่องธรณีวิทยามหาวิทยาลัยมหิดล
วิทยาเขตไซโยกกาญจนบุรีบอกว่า เบื้องต้นเชื่อว่าน่าจะเกิดจากฝนตกหนักค่ะ
ทำให้ชั้นหินใต้ดินอาจจะเป็นหินปูนซึ่งมีช่องว่างของหินหรือถ้ำ
ทำให้พอฝนตกหนักดินก็อ่อนตัว
แล้วก็ไหลลงไปในช่องว่างตามซอกหินต่าง
เดี๋ยวจะมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไปค่ะ
ข่าวแบบนี้นะเคยเห็นแต่ที่เมืองนอกที่อเมริกา
นี่เพิ่งเคยได้ยินที่เมืองไทยครั้งแรกตกใจเหมือนกัน นะคะ